อาลัยหลวงปู่แสงกันเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะก็เป็นการอาลัยหลวงปู่แสงยานวโรนะคะ
ท่านเป็นพระเกจิชื่อดังนะคะแห่งภาคอีสานสายหลวงปู่มั่นนั่นเองนะคะ
โดยถ้าจะให้ย้อนกลับไปคุณผู้ชมคะ
ก็มีการโพสต์แจ้งข่าวเกี่ยวกับเรื่องของอาการอาภาษณ์ของหลวงปู่แสง
ที่เริ่มอาภาษณ์หนักไข้ขึ้นสูงตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา
ทีมแพทย์มีการถวายการรักษาจนกระทั่ง สี่ทุ่มห้าสิบ ของคืนวันที่ สิบแปด มิถุนายน
หลวงปู่เริ่มมีอาการหอบเหนื่อยมากขึ้น
ออกซิเจนในเลือดต่ำกระสับกระส่ายตามหลักการจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
แต่ด้วยหลวงปู่เคยดำริว่าไม่ให้ใส่
ทีมแพทย์จึงให้ยาเพื่อลดอาการหอบเหนื่อยแต่ยังไม่ดีขึ้น
ทางคณะสงฆ์ประชุมกันกลางดึกและได้ข้อสรุปว่า
จะพาหลวงปู่กลับไปดูแลต่อที่วัดป่าดงสว่างธรรม
ให้ตรงกับเจตนารมณ์ของหลวงปู่
ก่อนที่ท่านจะละสังขารไปในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบสามนาทีของวันที่ สิบเก้า มิถุนายน
สิริอายุ เก้าสิบเก้า ปี เจ็ดสิบห้า พรรษา ซึ่งก็เป็นการยึดข้อมูลตามพระลูกศิษย์นะคะ
เพราะว่าจริงท่านก็เกิดนะเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนปีสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
แล้วก็ท่านอุปสมบทว่าเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพัน
ก็เลยเป็นที่มานะฮะว่าท่านสิริอายุ เก้าสิบเก้า ปีและ เจ็ดสิบห้า พรรษานะครับ
ใช่ค่ะทางด้านของนายอำเภอป่าติ้วนะคะ
นางวิชุดาเข็มเพชรมีการร่วมประชุมด้วยคณะสงฆ์สายธรรมยุทธ์
คณะกรรมการวัดและศิษยานุสิตนะคะ
โดยหลวงปู่แสงมีดำริในช่วงที่ท่านมีธาตุขันว่า
หากท่านละสังขารขอให้จัดงานเผาสรีระสังขารอย่างเรียบง่าย

ดังนั้นจึงมีประชุมไปที่มติให้เผาสรีระสังขาร
ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ที่วัดป่าดงสว่างธรรมจังหวัดยะโสธรค่ะ

ขณะที่ในเช้าวันนี้ที่กุฏิของหลวงปู่แสงยานวโร
ภายในห้องกระจกที่เก็บสรีระสังขารของท่าน
ยังคงมีบรรดาลูกศิษย์นะคะต่างทยอยเดินทางมากราบไหว้สรีระสังขารตั้งแต่ช่วงเช้ามืด
บรรยากาศอย่างที่เห็นเต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
สรีระสังขารของท่านอยู่ในห้องกระจกนี้นะฮะ
ใช่ค่ะแต่อย่างไรก็ตามทางพระและลูกศิษย์วัดก็มีการจัดเตรียมสถานที่ด้วย
เพราะต้องมีการเตรียมเคลื่อนย้ายสรีระสังขารของหลวงปู่แสงไปที่ศาลาการเปลี่ยนใหญ่นะคะ

นอกจากนี้เมนชั่วคราวก็มีการก่อสร้างไว้เสร็จแล้ว
เพื่อใช้ในการประชุมเพลิงสรีระสังขารของท่านเองค่ะ
สำหรับกำหนดการถวายเพลิงสรีระสังขารหลวงปู่แสง
ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า มิถุนายนนี้
วันนี้ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีจะมีพิธีส่งน้ำสรีระสังขาร

ใช่ค่ะและในเวลา สิบแปดนาฬิกาของทุกวัน
ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายน

ปฏิบัติธรรมบูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ส่วนในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เวลา สิบห้านาฬิกา
จะมีการเคลื่อนสรีระสังขารหลวงปู่แสงสู่เมนชั่วคราว
และในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน เวลา สิบสามนาฬิกา
จะมีพิธีขอขมากรรมแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน
วางดอกไม้จันทร์และมีพิธีถวายเพลิงสรีระสังขาร

รวมถึงวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน เวลา สิบหกนาฬิกา
จะมีการเก็บอัฐิท่านค่ะ
ทีมข่าวได้มีการพูดคุยนะคะกับนายการอายุ เจ็ดสิบ ปี
เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่แสงมานานกว่า ยี่สิบสอง ปี
รู้ข่าวก็มีการขับรถมาจากอุบลราชธานีตั้งแต่เมื่อวาน
แล้วก็อยู่ที่วัดช่วยงานจนกว่าจะเสร็จงาน
เล่านะคะว่าครั้งหนึ่งหลวงปู่แสงเคยดำริกับลูกศิษย์เอาไว้ว่า
ให้ระวังเด้อเดือนเก้าซึ่งหมายถึงเดือนนี้ ครับ
ก็บอกว่าตนเนี่ยศรัทธาในคำสอนและหลักปฏิบัติขององค์หลวงปู่แสงอยู่แล้วค่ะ
ให้ระวังเด้อเดือนเก้าที่หลวงปู่แสงพูดอาจจะหมายถึงเรื่องของการละสังขาร
แต่คุณผู้ชมฮะเพื่อให้ทุกท่านได้รับทราบคำสั่งสอนของหลวงปู่แสงนะครับ
มีบางคำสั่งสอนที่อยู่ในใจของพุทธศาสนิกชนเรื่อยมานะฮะลองฟังนะครับ
ผู้ชายเล็กน้อยผู้ใหญ่ทำได้ทุกคน นี่ครับหลายท่านก็สาธุคำสั่งสอนของหลวงปู่แสง

จะมีเรื่องของปัญหาและอุปสรรคอยู่บ้างนะครับ